ไปดูการตามหาตัวเด็กชายวัยขวบเศษกันหน่อยนะคะหายตัวไป
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะ
คาดว่าอาจจะเกิดเหตุจมน้ำในคลองชลประธานที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
พ่อแม่บอกว่ายังมีความหวังว่าจะเจอลูก
ไม่ว่าจะเจอในน้ำหรือมีคนลักพาตัวไป
แต่ล่าสุดการค้นหายังไม่พบตัวน้องนะคะ ความคืบหน้าในการค้น
ชายพาคินคิดตลอดหนูน้อยวัยหนึ่งขวบหกเดือนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยขณะนั่งเล่นกับสุนัขอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านในตำบลท่าลอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่เย็นวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะ

นายโชคชัยพ่อของน้องพาคินบอกว่า
ตอนนี้ได้แต่ทำใจให้น้ำหนักว่าลูกต้องตกน้ำ

คลองชนรับประทานระดับน้ำเนี่ยมันสูง
และใต้น้ำเองก็มีแอ่งหลายจุดด้วย

หรือกระแสน้ำอาจจะพัดไปไกลแล้ว
ก็ภาวนาว่าขอให้พบตัวลูกโดยเร็วนะคะ
นางอารยาแม่ของน้องพาคินบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ส่วนน้องก็เล่นอยู่ลานดินหน้าบ้าน
ไปสักสิบห้าถึงยี่สิบนาที

ก็เดินออกมาดูก็ไม่เห็นตัวลูก
พยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ว่าน้องอาจจะเดินตามสุนัขออกมาหน้าบ้าน

แต่ผ่านไปสามวันแล้วอะค่ะ

มีความหวังว่าน้องอาจจะยังมีชีวิตอยู่

ขอให้เอาตัวน้องมาคืนแม่เถอะ
สำหรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เมื่อวานนี้ค่ะได้ปิดประตูน้ำ

แล้วก็เดินลุยน้ำหาตัวน้องพาคิน

จนถึงแยกท่ายามประมาณสี่กิโลเมตร

บุญธรรมเจริญผู้กำกับการสพท่ายาง

ภายในสวนมะม่วงด้วยนะคะดูรอบบ้านด้วย

กรณีสำหรับว่าถ้าหากมีคนลักพาตัวเด็กไปจริง
ก็น่าจะมีภาพอยู่ในกล้องบ้าง
รวมถึงยังมีเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานเลยนะคะที่มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องพาคิน
อำนวยความสะดวกสนับสนุนอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ออกค้นหาน้องพาคินร่วมด้วยค่ะ
ซึ่งเย็นเมื่อวานนี้ภารกิจสิ้นสุดแต่ก็ยังไม่เจอตัวน้อง
เดี๋ยววันนี้จะมีการค้นหาภาคพื้นดินอีกค่ะ